เมื่อคืนวันนี้นะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติด หนึ่งเก้า
แล้วก็ตำรวจ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้เข้าทลายเครือข่ายยาบ้าที่ย่านมีนบุรี
ที่ใช้บ้านหรูเป็นโกดังพักยาเสพติดพร้อมกับยึดของกลางได้เป็นจำนวนมาก
รวมถึงยาบ้ากว่า สี่ ล้านเม็ดขณะที่ลักลอบจะนำไปส่งมอบให้กับเครือข่ายที่ย่านบางเขน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายธีรพงศ์สวนแย้มถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดสกัดจับพร้อมรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ
ทะเบียนครคังสบฤษีห้าสองห้าสามกรุงเทพมหานคร
บริเวณซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เขตมีนบุรี
ขณะลักลอบลำเลียงยาเสพติดซุกซ่อนในรถยนต์ที่ถูกดัดแปลงเป็นช่องลับสำหรับใส่ยาเสพติด
ส่งให้กับเครือข่ายย่านบางเขน
จากการตรวจค้นภายในรถพบยาบ้า สี่ล้านสองแสนเมตรและไอซ์ ยี่สิบห้า กิโลกรัม
เขาสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของนายใหญ่ที่สั่งการมาทางโทรศัพท์มือถือ
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายธีรพงศ์เข้าตรวจค้นบ้านพักเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสี่สิบ ภายในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ด
ซึ่งเป็นบ้านหรูสองชั้น ภายในไม่มีสภาพการอยู่อาศัย เพราะถูกใช้เป็นโกดังเก็บและกระจายยาเสพติด
บ้านสองชั้นหลังนี้นะคะถูกระบุว่าเป็นโกดังสำหรับเก็บยาเสพติด
ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็พบ
ว่าภายในบ้านหลังนี้นั้นมีเคตามีนจำนวนกว่า ห้าพัน ขวดที่ซุกซ่อนไว้นะคะ
ส่วนยาบ้ากว่า ห้า ล้านเม็ดก็ถูกนำไปไว้ในรถ
เพื่อที่จะเตรียมกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ค่ะ
จากการสืบสวนของตำรวจพบว่าเครือข่ายนี้มีนายทุนเป็นชาวไต้หวัน
และยาเสพติดเป็นของกลุ่มว้าเหนือชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
โดยใช้บ้านหลังนี้พักยาเสพติดมาแล้วถึงห้าครั้ง
และเตรียมกระจายไปยังสถานบันเทิงย่านบางเขน
ประชาชื่น สายไหม ดอนเมืองและบางบัวทอง
เป็นเครือข่ายจากทางเหนือนะฮะทางเหนือ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ที่เราออกหมายจับไว้แล้วเราตามอยู่นะครับ
พวกนี้ก็ส่งของมายัง เครือข่ายทางกรุงเทพ นะครับ
ซึ่งสั่งของลงไปพวกนี้ก็เอามาพักไว้
ยาทั้งหมดเนี่ยผูกพักที่บ้านนี้ แล้วก็นำออกลำเลียงออกไปยังจุดต่างๆ
มีคนมารับที่เราจับเนี่ยกระจายอยู่ในกรุงเทพนะครับ
ในย่านนี้แล้วก็มีอยู่ล็อตหนึ่งไปที่นนทบุรี
ข้อมูลสำคัญคือเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ถูกระบุว่า
เป็นเครือข่ายคู่ขนานกับนายไซสนะแก้วพิมพา
นักค้ายาเสพติดชาวลาวที่ถูกจับในประเทศไทย
และกำลังใช้สายการลำเลียงยาเสพติดของนายไซสนะ
กระจายยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน
โดยใช้บ้านพักโครงการหรูย่านปริมณฑลพักยาเสพติด
เพื่อหลบเลี่ยงการจับกลุ่มตรวจค้นของเจ้าหน้าที่รัฐ
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงิน

เพื่อขยายผลจับกลุ่มหัวหน้ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมาดำเนินคดี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน